ไปดูต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

คุณพุทธนั่นเองแล้วก็คุณจุ๋ยนะคะ

เรื่องลูกเนี่ยหลายคนก็ถามกันอยู่เหมือนกัน
ล่าสุดเราไปเจอเขาวิ่งการกุศลที่จังหวัดเชียงใหม่

ขอมาอัปเดตเรื่องปั๊มลูกหน่อยละกัน

คุณจุ๋ยตั้งคันแล้วหลายคนก็ดีใจ

อาการแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า

ยังไม่ท้อค่ะยังเดินหน้าปั๊มเบบีกันต่อจ้า
เหมือนคนนอนฝันอยู่แล้วตกเตียงอะครับ
มันแบบกำลังแบบ ฝันว่า

ตรวจ ที่ตรวจคันสามอัน

ก็ไม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะมัน ก็แบบ ขาวจั๊วะเลยอะ

เขาบอกว่าหกเดือนยังไม่ผิดปกติเลย

ก็คือแอบโล่งใจเบาเพราะว่าละครเรายังไม่เสร็จค่ะ
เพราะกลัวว่าถ้าเราไปสมบุกสมบันถ่ายละคร

เราพร้อมจริงมั้งเวลานอนไม่ตรงเวลา

เกี่ยวหมดเลยอะจุ๋ยว่าร่างกายมันเกี่ยวหมด

ที่รักอย่ามาดูหนังเครียดอย่ามาดูหนังยิงๆให้เขาเห็นนะ

ก็แกล้งเขาแต่มันเป็นการแกล้งๆไม่ได้ ซีเรียสขนาดนั้นครับ

ฝากลุ้นกันนะคะ ขอบคุณนะครับ

เพราะว่าพวกเพจปลอมมักง่ายค่ะคุณ
ข่าวขึ้นมาว่าเอมมี่กลิ่นปฐุมท้องแล้วเอมมี่บอกเลยว่าเธอไม่ได้ท้องอะไรทั้งนั้นนะคะ
แล้วก็ไม่เคยออกมาประกาศอะไรด้วยค่ะงงกับข่าวมากคือแต่เธอก็ขอบคุณนะคะ
ที่เข้ามาแสดงความยินดีแต่ต้องบอกเลยว่าข่าวปลอมแบบนี้มันเกิดผลเสี
เพราะว่าอะไรทำให้ครอบครัวของเธอแล้วก็คุณซีสามีนี่นะคะ
โทรมาแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยด้วยความว่าพี่ป้าน้าอาเนี่ยอยากได้หลานเนาะ
มี่ก็บอกว่าข่าวมั่วเนี่ยมันกระทบกับความรู้สึกของคนในครอบครัวเนาะ
อยากให้สงสารความรู้สึกคนอื่นเขาบ้างค่ะเธอบอกด้วยว่าอยากจะเขียนข่าวซุบซิบนินทาอะไร
เชิญจากตามสบายเลยแต่อย่ามาเขียนว่าเธอเป็นคนประกาศเรื่องท้องนี้เพราะมันยังไม่ใช่ความจริงค่ะ
เข้าใจหัวอกเหมือนกันนะสำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าครอบครัวเขาอยากมีหลานจริง
แต่ว่าอย่างคุณซีกับคุณเอมมี่เนี่ยเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้แล้ว
ว่ายังไม่ได้อยากจะมีตอนนี้ ยังไม่สะดวกมีตอนนี้นะคะ